คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าถ้าไม่อยากเสียเพื่อน
อย่ายืมเงินเพื่อนและอย่าให้เพื่อนยืมเงิน
เรื่องเงินหลายครั้งแล้วนะที่ทำให้เพื่อนเคยรักกันแตกหักกัน
ล่าสุดหนุ่มขอนแก่นคนนึงค่ะให้เพื่อนยืมเงินแปดร้อยบาท
ทวงแล้วทวงเล่าทวงแล้วทวงอีกไม่ได้คืนสักที
สุดท้ายทนไม่ไหวค่ะหงุดหงิดโมโหมาก
บุกไปยิงเพื่อนถึงหน้าบ้านเลยนะคะเอาซะเกือบตายอะค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยหน้าบ้านเลขที่สองหนึ่ง
ที่บ้านหนองแสงในตำบลพระลับนะคะ
ตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส

ไปถึงเนี่ยคนเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลขอนแก่นไปแล้วนะคะ
คือนายนิคมโสวันทาอายุสามสิบแปดปี
ไปถึงก็เจอแค่รอยเลือดบนทางเท้าแล้วก็กำแพงรั้ว
มีหัวกระสุนขนาดจุดสองสองตกอยู่หน้าบ้านหนึ่งหัวค่ะ
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามนางสุวรรณโพหนองไฮ
ญาติของนายนิคมผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
เธอเนี่ยอยู่บ้านติดกันกับนายนิคม
ได้ยินเสียงเหมือนประทัดดังปั้งก็เลยเดินออกมาดู

ภาพที่เห็นเนี่ยคือนายนิคมหลานชายเนี่ย
ถูกนายทองทิพย์วงคำซาวัยสามสิบห้าปี
เอาปืนยิงได้รับบาดเจ็บที่แขนขวา
แล้วจังหวะที่เธอเห็นเนี่ยนะนายทองทิพย์กำลังบรรจุกระสุนนัดที่สองเพื่อจะยิงซ้ำอะค่ะ
ก็เลยตะโกนออกไปบอกว่าอย่า นายทองทิพย์เห็นว่ามีคนมาถึงได้รีบวิ่งไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ปากทางแล้วขี่หนีไป
ก็นึกว่ามาหากันซื่อๆก็นั้นยินเสียงปืนปั้งรถแต่ว่าปืนนี่เขาค้นแล้วเรื่องปืนนี่เพราะว่านึกว่า จ้าแต่ว่ายิงนี่เขาแล้วบัดนี้ผู้นี้ก็สิไปใส่บักมันยิง ตีกันข้าวนึงแล้วมันสิยิงอีกซ้ำอีกบักกันล่ำมาอีกที่ว่าเรียกทางกำนันห้องคันว่าทางกำนันห้องสิเอาตายค่าทีเลยสินะ พอออกมาปุ๊บนี่ได้เลือดเห็นเลือดเลย ตีกันโดนมาครับ คือนางทองทิพย์ไม่รู้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไปสอบสวนมาแล้ว
สรุปก็คือทองทิพย์มือปืนกับนิคม

โดนยิงเนี่ยเป็นเพื่อนกันแต่นิคมไปยืมเงินทองทิพย์มาแปดร้อย
ทองทิพย์ทวงแล้วทวงอีกไม่เคยได้คืนเลยอีแปดร้อยบาทเนี่ย
โมโหจัดพกปืนมายิงถึงบ้านนะคะตอนนี้ตำรวจตามตัวอยู่นะคะ